ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ตอนนี้คุณถุยผ่านเพลงที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัว

เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ

ไม่เคยคบ

พออยู่เสร็จเอาตังค์ห้าพันกลับบ้านเลย

มีเงินกลับบ้านห้าพันอีก

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
เป็นไงฮะไหวไหม

ตอนนี้พอฟังไปแล้วเนี่ย
ช้อยหรือทางเลือกของคุณถุย
เพิ่มขึ้นเป็นสามแพร่งแล้ว

ถ้าหยุด ห้าพัน บาทแน่

หรือสองเลือกที่จะเล่น

ใช้ตัวช่วยแล้วอะไรก็แต่แล้วแต่

รับหนึ่งหมื่น จ้ะ

เอาแล้ว
ผมให้เวลาลุงตัดสินใจ
เดี๋ยวผมจะแวะไปคุยกับข้างล่าง
หายเครียดสักนิดหนึ่งนะครับ

ใจ คุณป่า

ผมฟังเพลงผมยังไม่รู้เพลงอะไรเลย

โอ้โหขนาดระดับคุณหนุ่ยนี่รู้จักเพลง

แล้ว ไม่รู้ลุงตุ๋ยก็จะเล่นหรือเปล่า

แต่คุณถุยเองแกบอกว่าพอได้นะ

ไม่รู้เพลงอะไรเลย

เหรอฮะไม่มีใครรู้เลยเหรอเนี่ย

คุณผู้ชมในห้องส่งไม่มีใครรู้จักเพลงนี้

เอาละครับต้องตัดสินใจผมบอกไปแล้ว

นะฮะตัดสินใจว่าจะเลือกทางห้าแพร่ง
ของคุณถุยจะเอาอันไหนที่มันเป็นผลดีกับตัวเองที่สุด

เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณถุยจะเล่น หรือจะหยุดครับ

เมื่อกี้เนี่ย ฮะ เล่น เล่น

เล่นใช่ไหม เล่นฮะ เล่นใช่ไหม เอาเล่น เล่น
เรียกว่าคนหัวใจเด็ดจริงนะเป็นนักรบก็หน่วยกล้าตายยอมพลีร่างเพื่อกองทัพเพื่อประเทศชาติ

ทั้งที่รู้ว่าหนทางข้างหน้านั้นมืดสนิท
ตอนนี้นะฮะที่เหลืออยู่สี่แผ่นป้ายเนี่ยคือร้องผิดได้หนึ่งคำ

คุณถุยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ ใช้ ใช้

สถานการณ์ตอนนี้บีบคันเข้ามา
ตอนนี้เหลือแผ่นป้ายนะครับ

เมื่อก่อนเนี่ย อ๋อ เราอย่าตกร่องนะ ห้ามตกร่องนะเอาละครับมีสติดีๆนะครับ มาดูกันครับ เพลงที่สองนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ครับฮะ อย่าตกร่องนะลุงถุยนะ ครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ข่าวคราวเงียบหายไป
สองสามปี นึกว่าไปได้ดี
โอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนทั่ว
มาพบสภาพทุนหัวขายตัวมัวชายในบ้าน
เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา
สีไม่น่ามัวเมา

คาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า
ที่เธอเขียนคิ้วเขียนตา
ในตู้กระจกติดแอ
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า
ชายที่เจ้าตามมา
หรือแมงดาจุดมากันแน่
ที่หลอกทุนหัวมาขายตัวที่ในห้องแอ
ฤาษีเต็มใจกันแน่
ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน
กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน
แล้วไปสร้างสวรรค์
อยู่บ้านท้องนานามน
อย่าหลงไฟแดง
ส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน
จะพาไปรดน้ำมนต์
ล้างข่าวเป็นดาวบ้าน
นาง อะ
ผ่านไปแล้วนะครับสงศรีหนึ่งเก้า

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณถุยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณถุยร้อง

ร้อง